เด็กกับน้ำน้ำกับเด็ก
น้ำจะลึกแค่ไหน

น้ำเตี้ยเด็กก็คว่ำหน้าไปเสียชีวิตได้

เล่นอยู่คนเดียวที่บ่อปลาครับ
คาดว่าก็คงคว่ำหน้าแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

นี่คือนางสาวนาน

เขาเป็นชาวเมียนมาครับอายุสามสิบสามปี

ที่เอาขึ้นมาจากบ่อปลาคราฟนะฮะ

ครั้งนี้เกิดขึ้นที่โรงงานผลิตกระเป๋า

เจ้าหน้าที่ไปถึงนะครับก็เห็นคนงานกำลัง

เด็กอายุขวบสิบเอ็ดเดือนสัญชาติเมียนมา
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็ไปช่วยคนงาน

ปั๊มปั๊มปั๊มปั๊มอยู่นานกว่าสามสิบนาที
ไม่เป็นผลครับเด็กไม่มีชีพจร

นางสาวนานเนี่ยนะครับแม่ของเด็กเนี่ย

มานั่งป้อนข้าวอยู่หน้าบ่อปลาคราฟ

กว้าง สองจุดห้า เมตรลึก

สองไม้บรรทัศน์อะนะหลังจากป้อนข้าวเสร็จ

กระทั่งเจ้าของโรงงานมาเจอเด็กนอนหงายอยู่แล้ว

สอบถามต่อบอกว่าปกติแล้วเนี่ย

โดยจัดพื้นที่ให้อยู่อีกฝั่งของตัวโรงงาน
มีรั้วกั้นห้ามเด็กข้ามมาตรงบ่อปลา
แต่วันนี้แม่เนี่ยพาผู้ตายมานั่งป้อนข้าวไง

ปกติเด็กไม่ได้มาหรอกนะตรงนี้นะครับ
เพราะว่ามันจะมีรถแล่นเข้าออกตลอดเวลา

คงจะพยายามไปดูปลาแหละเด็ก

เดี๋ยวยังไงจะส่งศพไปตรวจพิสูจน์
ที่นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็ส่งมอบให้ญาติ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป

ยังฆ่าชีวิตเด็กได้มาแล้วเลยนะคะ